คราวนี้เจ้าหน้าที่เขาสามารถไปสกัดจับได้
คือมีการลักลอบแรงงานพม่ามาที่บ้านเรา
คือที่พังงาแล้วก็จะส่งต่อไปสงขลา
เอาไปยังส่งต่อไปยังมาเลเซีย

เจ้าหน้าที่เขาสามารถจับกลุ่มได้เป็นแรงงานพม่าแปดคน
แล้วก็มีคนพามาด้วยนะเป็นคนไทยสองคน
อยากให้คุณผู้ชมดูปฏิบัติการไล่ล่าครั้งนี้หน่อยค่ะ
นี้กำลังไล่ล่า รถ บรรทุกแรงงานต่างด้าว รับจากภูเก็ต จะส่งยัง สิงหนคร เนี่ยค่ะคุณผู้ชมคือขับตามไปติดๆเลยนะคะ
ก็เจ้าหน้าที่เขาก็ขับรถไล่ล่าขบวนการค้ามนุษย
ที่มีการลำเลียงแรงงานต่างด้าวมาตามถนนสายเอเชีย
ในพื้นที่รัฐภูมิที่จังหวัดสงขลา
ขับตามแบบนี้ระยะทาง ห้า กิโลเมตรค่ะ
ทีนี้พอได้จังหวะปั๊บเจ้าหน้าที่เขาขับรถไปปาดหน้า

เพื่อให้รถของคนที่มีการลักลอบแรงงานต่างด้าวจอด
แล้วดูสิเปิดท้ายดูคุณผู้ชม
เจอแรงงานต่างด้าวอยู่ข้างในรถ
ต้องบอกก่อนนะปฏิบัติการนี้สืบเนื่องมาจากเจ้าหน้าที่
ชุดศูนย์พิทักษ์เด็กสตรีครอบครัว
และป้องกันปราบรามการค้ามนุษย์สำนักงานตำรวจแห่งชาติ

บอกว่าเนี่ยจะมีการลักลอบขนแรงงานต่างด้าว
ทีนี้เจ้าหน้าที่เขาต้องเฝ้าติดตามจนมาเจอรถคันนี้เป็นรถต้องสงสัย
ก็เลยขับตามไปเรื่อยเนี่ยนะคะ
เจอแรงงานชาวพม่าอัดอยู่ในรถแปดคนนะคุณผู้ชม
ผู้ชายหกคนผู้หญิงสองคน
แล้วก็ยังมีคนนำพาเป็นคนไทยอีกสองคนอายุประมาณสี่สิบปี
ทีนี้จากการสอบสวนคนนำพาก็บอกว่า
ไปรับแรงงานต่างด้าวมาจากตำบลตะกัวทุ่งที่พังงา
มีในหน้าชาวพม่าเนี่ยเขาพามาจากเกาะสองจากพม่า
ก็พอเอามาเสร็จแล้วปั๊บจะพาไปส่งต่อที่อำเภอสิงหานครที่สงขลา
แล้วหลังจากนั้นจะมีคนรับต่อค่ะก็คือเครือข่ายขบวนการค้ามนุษย์เนี่ย
จะรับไปส่งที่มาเลเซียอีกทอดหนึ่ง
คนนำพาที่เป็นคนไทยเนี่ยได้รับค่าจ้างหัวหนึ่งก็แปด เอ่อ หัวหนึ่งก็ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาท
นี่คือ แปด หัวไง แปดพันแปดร้อย บาท
แล้วไม่ใช่ครั้งแรกที่ทำนะคะทำแบบนี้มาเป็นสิบเที่ยวแล้วอะค่ะ
หลังจากนี้เจ้าหน้าที่ก็จะนำตัวผู้ต้องหาไปสอบสวน
ขยายผลจับกลุ่มเครือข่ายแก๊งค้ามนุษย์ต่อ
เพราะว่าช่วงนี้เขาก็ไปตรวจสอบ
ไปเจอการลักลอบนำพาคนต่างด้าวเข้าเมืองมากขึ้น

มาเลเซียเองเขาก็ต้องการแรงงานต่างด้าวไปทำงานเป็นจำนวนมาก
เรื่องนี้ถือว่าเป็นเรื่องเข้มข้นนะคะที่เจ้าหน้าที่ให้ความสำคัญในการจัดการค่ะ ครับ